ท่านผู้ชมครับคืนเมื่อวานนี้ตำรวจปราบปรามยาเสพติดไปล่อซื้อยาเสพติดจากแก๊งค้ายาที่ชลบุรี
สุดท้ายเนี่ยพอบุกเข้าไปถึงบ้านเนี่ยโอ้โหคนร้ายมันยิงใส่ตำรวจนะฮะ
ทำให้ตำรวจเสียชีวิตไปหนึ่งนายนะครับแล้วยิงใส่รถตำรวจด้วยนะครับทำให้สายของตำรวจเนี่ยบาดเจ็บสาหัสไปคนหนึ่ง ค่ะ
แล้วก็ซ่อนตัวอยู่ในบ้านพร้อมกับอาวุธนะฮะแล้วก็ชากเสื้อเกราะของตำรวจไปด้วย นะ
เจรจาเกลี้ยกล่อมอยู่สามชั่วโมงนะครับถึงออกมามอบตัว แต่สุดท้ายเราสูญเสียชีวิตตำรวจไปหนึ่งนายนะฮะ
แล้วก็มีคนบาดเจ็บอีกหนึ่งคนนะครับบาดเจ็บสาหัสนี่คือผู้ต้องหาที่สุดท้ายยอมออกมามอบตัวนะครับ
นายวัฒนยูนามสกุลโชธอายุสามสิบสี่ปีชื่อเล่นชื่อนิว ใช้ปืนยิงดาบตำรวจชินเก่งสุริอายุสามสิบเก้าปี
เป็นผบหมู่ป้องกันปราบรามสพเสม็ดเสียชีวิตนะครับ มีสายของเจ้าหน้าที่นะฮะเป็นผู้ช่วยเจ้าหน้าที่ชื่อนาย
ภูวริศแซ่ลีอายุสามสิบหกถูกยิงบาดเจ็บสาหัสอีกคนนึง เมื่อคืนนี้ทั้งคู่ไปล่อซื้อ
นะครับเพื่อจับกลุ่มแก๊งค้ายาเสพติดนะครับ คือดาบชินเนี่ยท่านทำหน้าที่ช่วยราชการงานปราบปราม
หลังจากที่ทราบข่าวเนี่ย ตำรวจหน่วยปฏิบัติการพิเศษกว่าห้าสิบนาย
ตอนนั้นในนิวยังไม่มอบตัวนะ ยังซ่อนตัวอยู่ในบ้านที่เจ้าหน้าที่มา
ล่อซื้อยาเสพติดเนี่ยตำรวจปฏิบัติการพิเศษห้าสิบกว่านาย
พร้อมอาวุธครบมือต้องมาปิดล้อมนะฮะเป็นลักษณะห้องเช่าไม่มีเลขที่นะครับ
เป็นห้องเช่าในพื้นที่ตะบนธาตุทองอำเภอบ่อทองจังหวัดชนบุรี
ก็สายของตำรวจบาดเจ็บสาหัสคนหนึ่งแล้วเอาเสื้อเกราะดาบชินไปด้วย
ก็ต้องปิดล้อมเจรจาด้วยความระมัดระวังแล้วครับ เพราะว่าคนร้ายมีปืนนะครับ
พันธบทเอกกุลชาติกุลชัย ภูมิกับการสพบทองเจ้าของพื้นที่นะครับ
มาที่จุดเกิดเหตุแล้วก็ให้ภรรยาของในนิวเนี่ย
ภรรยาผู้ต้องหา ช่วยเจรจาเกลี้ยกล่อมกับสามี ใช้เวลาอยู่สามชั่วโมงกว่า

ไม่รู้อะไรจากตัวเขาเลยพี่เอาจริงๆหนูอะ ไม่ผมอยากจะเอาเขาออกมาทำไงอะ
ไม่รู้เหมือนกันก็เนี่ยก็ถึงมาผมต้องมาคุยเนี่ย
ตำรวจที่อื่นไม่ใช่ตำรวจในบ่อทองตำรวจบ่อทองนิวรู้จักใครบ้างอะ
อยากจะคุยกับใครหนูอยากคุยกับใครรู้จักใครบ้าง
แม่อยู่ไหน แม่ ว่าว่า ใช่ใช่
ผมขอให้แฟนแฟนผมอะเข้ามาหาผมหน่อยนะ

คือตอนนั้นเนี่ยดาบตำรวจชินเนี่ยท่านถูกยิง
อยู่ในรถนะครับก็นำตัวส่งโรงพยาบาลบาดเจ็บสาหัส
แต่พอในนิวกว่าเจรจาแล้วก็ออกมามอบตัวสามชั่วโมง
ถึงได้ดาบชินมาฮะ ก็รีบพาตัวดาบตำรวจชินส่งโรงพยาบาล
แต่สุดท้ายดาบชินท่านเสียชีวิตนะฮะ
คือดาบชินตำแหน่งประจำท่านอยู่สพเสม็ด
แต่ไปช่วยราชการปราบปรามยาเสพติดของภูทรจังหวัดนี่ฮะ
นี่คือดาบตำรวจชินเก่งสุริอายุสามสิบเก้าปีนะครับ
ในนิวเนี่ยยิงเสียชีวิตเลยนะฮะ
กว่าจะทำกว่าจะเจรจาแล้วก็นำตัวท่านส่งโรงพยาบาลได้ก็ไม่ทันแล้วนะครับ
นี่ฮะนี่เป็นประตูห้องเช่าจุดเกิดเหตุตรงนี้ฮะ
ดาบชินถูกยิงอยู่ตรงนี้นะครับ
คือพอในนิวออกมามอบตัวนำตัวดาบตำรวจชินส่งโรงพยาบาลนะครับ
ไปตรวจค้นในห้องนะฮะเจอยาบ้าสี่พันเมตร
มีปืนไทยประดิษฐ์ขนาดเก้ามมหนึ่งกระบอกนะครับ
ไม่รวมกับยาบ้าของกลางอีกสองพันเมตร
ระหว่างเจรจาเกลี้ยกล่อมให้มอบตัวเนี่ยในนิวนะฮะ
เอาไปละลายน้ำทิ้งในโถส้วมด้วยนะครับ
มีหลักฐานอยู่นะครับทุกผู้ชมครับ
พันธุ์ตำรวจเอกกุลชาติภูมิกับการสพบทองเปิดเผยว่า
ดาบชินเนี่ยก่อนจะเกิดเหตุ
ได้ไปจับกลุ่มผู้ค้ายาเสพติดแล้วก็ผู้เสพยาเสพติด
จนขยายผลไปถึงผู้ค้ารายย่อย
แล้วก็ขยายผลต่อไปว่าผู้ค้ารายใหญ่ที่ไปรับยาบ้ามาเนี่ยก็คือในนิว
นะฮะนายวัฒนยูนามสกุลโชธอายุสามสิบสี่ปี
เมื่อคืนนี้ ดาบชินให้สายล่อซื้อยาบ้าจากในนิว
แล้วก็นัดรับส่งยาบ้ากันที่ห้องเช่าที่ในนิวอยู่นี่แหละนะครับ
นิวเนี่ยก็อยู่ที่ห้องดาบชินก็มานะครับลงจากรถกระบะ
มีนายภูวริศนะครับรออยู่ที่รถกระบะดาบชินก็ลงไปที่ห้องนะครับ
พอลงไปแล้วในนิวเปิดประตูเนี่ยก็แสดงตัวเพื่อจะจับกลุ่ม
นิวยืนอยู่ประตูหน้าห้องเห็นว่าเป็นตำรวจนะครับ
ก็เลยใช้ปืนเนี่ยยิงใส่ดาบชินเนี่ยเข้าใบหน้าเลยนะฮะ ค่ะ
หนึ่งนัดดาบชินก็ล้มลงอยู่ที่หน้าห้องนะครับแล้วในนิวก็ยิงใส่รถกระบะที่ขับมาเนี่ย
นายภูริสอยู่เนี่ยยิงใส่ไปอีกนะฮะซึ่งจอดห่างแค่สี่ห้าเมตร
ยิงใส่หลายนัดนะครับใส่รถกระบะทำให้นายภูวริศที่อยู่ในรถเนี่ย
ได้รับบาดเจ็บสาหัส ก่อนที่นายนิวจะหนีเข้าไปในห้องเนี่ย
ปิดประตูห้องอยู่เนี่ยนะครับ ก่อนจะเข้าไปกระชากเสื้อเกราะที่ดาบชินใส่อยู่ออกไปด้วยนะครับ
แล้วก็เข้าไปหลบอยู่ในห้องตำรวจเนี่ยมาถึงเนี่ย
ยิงต่อสู้นะครับแล้วก็เจรจาเกลี้ยกล่อมอยู่นานนะครับ
ปิดล้อมอยู่นานสามชั่วโมงถึงยอมมอบตัวแล้วก็ได้ตัวดาบชินไปส่งโรงพยาบาล
เลยยิงใส่ใบหน้าเลยนะครับ
วันนี้ตำรวจคุมตัวในนิวผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับ
ท่านผู้ชมครับก็ไปที่จุดหน้าห้องเช่านะครับที่ยิงใส่ดาบชินนะครับ
แล้วก็ยิงใส่รถกระบะนะฮะ ในนิวสารภาพว่าหลังจากที่ นัดซื้อขายยาบ้า
นัดรับยาบ้ากันเนี่ย ก็มีคนมารับยาบ้าไม่คิดว่าจะเป็นตำรวจ
พอเปิดประตูห้องออกมาเห็นว่าเป็นตำรวจแน่นะครับ
แล้วอ้างว่าดาบชินเนี่ยปรีเข้ามาจะมาหาจะมาจับ
ก็เลยควักปืนขึ้นมายิงใส่ไปเพื่อป้องกันตัว
เขาอ้างว่าเพื่อป้องกันตัวนะเนื่องจากช่วงเนี้ย
ตัวในนิวบอกว่าถูกขู่ทำร้ายมากก็เลยระแวงตลอดเวลานะครับ
ทีแรกเนี่ยในนิวบอกว่าไม่คิดว่าเป็นตำรวจไม่คิดว่าเป็นตำรวจ
พอเปิดประตูมาเนี่ยแล้วมีคนปรีเข้ามาคิดว่าจะมาทำร้ายนะฮะ
เพราะระแวงก็เลยยิงใส่ไป ในนิวอ้างว่าถ้ารู้ว่าเป็นตำรวจ
คงไม่กล้ายิง ก็เลยขอโทษไปยังครอบครัวของตำรวจที่เสียชีวิตด้วย
ถ้าย้อนเวลากลับไปได้จะไม่ทำแบบนี้ตอนนี้รู้สึกเสียใจจริง
โทษด้วยครับผมไม่ได้ตั้งใจครับพี่
ถ้าผมเหตุการณ์ตรงนี้ถ้าผมเป็นไปได้ผมจะไม่ทำมันครับ
ผมไม่อยากให้มันเกิดเรื่องแบบนี้ครับพี่ มันผิดพลาดไปแล้วพี่
ผมขอโทษญาติพี่น้องเขาด้วยครับสิ่งที่ผมทำลงไป

ผมขอโทษกับพวกพี่ตำรวจแล้วก็ญาติพี่น้องที่ผมทำลงไปครับ
ที่ทำให้เกิดเรื่องแบบนี้ครับผมขอโทษด้วยครับ
โอ้โหนี่ฮะแล้วประวัติของในนิวนะครับท่านผู้ชมครับ
เพิ่งพ้นโทษคดีค้ายาเสพติดมาเมื่อสิบเก้าธันวาคมหกสามนะฮะ ค่ะ
มีนาหกสี่เนี่ยไปเช่าห้องพักนี่แหละจุดเกิดเหตุเมื่อคืนนี้
เพื่อเป็นที่ติดต่อซื้อขายยาบ้า โดยติดต่อซื้อยาบ้า หกพัน เม็ดมาราคา หกหมื่น บาทนะครับ
โอนเงินมัดจำไปให้เขาแล้วเนี่ยสองพันนะตัวเองก็เอามาขายต่อนะครับ
เพื่อรอโอนเงินให้เขาต่อนะฮะคงมาขายเอากำไรอะไรอย่างเงี้ยนะ
ก็จุดนัดพบที่ดาบชิวท่านล่อซื้อมานี่แหละเมื่อคืนนี้ก็มายิงตำรวจเสียชีวิตแจ้งข้อหาตอนนี้นะครับคือฆ่าเจ้าพนักงาน
พยายามฆ่าเจ้าพนักงานและพยายามฆ่าผู้อื่น ข้อหามีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตด้วยนะครับ
แล้วก็มียาบ้าไว้ในความครอบครองเพื่อจำหน่ายด้วย
คุณผู้ชมคะเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาค่ะที่วัดชมพูแก้วที่อำเภอบ้านสวนจังหวัดชลบุรีนะคะ
เจ้าหน้าที่ได้นำศพของดาบตำรวจชินที่เสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่มาประกอบพิธีทางศาสนาค่ะ
พลตำรวจโทรอยอิงคภัยโรธผู้ช่วยผบตรรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองมาเป็นประธานในพิธีรดน้ำศพนะคะ
มีตำรวจชั้นผู้ใหญ่ในพื้นที่จังหวัดชนบุรีมาแสดงความเสียใจกันเป็นจำนวนมากค่ะ
บรรยากาศโศกเศร้าค่ะคุณผู้ชม ก็มีเพื่อนข้าราชการมากันเป็นร้อยอะนะคะ เพื่อนข้าราชการตำรวจ ทุกคนก็ยังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์นี้
ดาบตำรวจชินเก่งสิริอายุสามสิบเก้าปีตำแหน่งผู้บังคับหมู่ป้องกันปราบปราม
สภ.เสม็ดช่วยงานด้านปราบปรามยาเสพติดตำรวจภูธรภาคสอง
จบนักเรียนตำรวจ รุ่น สี่สิบเจ็ด นะคะ รับราชการครั้งแรกที่สภ.พนัสนิคม
จังหวัดชนบุรีเป็นชาวจังหวัดศรีสะเกษค่ะ ทางทีมข่าวของเราได้คุยกับ
ตำรวจภูทรภาคสอง ดาบตำรวจราชภูมิสิงห์ธนงค่ะ
ซึ่งก็ได้ปฏิบัติหน้าที่ขับรถพาดาบชินไปจับคนร้าย
นี่นะคะเขาก็เล่าเหตุการณ์นาทีชีวิตให้ฟังเดี๋ยวลองฟังดูค่ะ
พอจอดรถอยู่หน้าห้อง เจ้าที่ตำรวจชุดจับกุมก็ ลง แล้วก็
น้องน้องน้องที่ถูกยิงอะก็มีการยิงต่อสู้กัน อ่า
หนูสู้กัน แต่ว่า โดนโดนยิงล้มล้มเสร็จ
ผู้ก่อเหตุก็ยิงยิงกาด ยิงกาดไปที่รถอะ ที่จอดอยู่อะ
ก็ หลังจากนั้นก็เกิด ชุลมุนยิง หาทางหลบอะไรกัน
จากวันนั้นต่างคนก็ต่างหลบกัน ใช่หลบแล้วก็เหมือนข้างอะ
พอยิงเสร็จแล้วข้างข้างเสร็จพอยิงเสร็จก็วิ่ง หลบเข้าไปในห้อง
แล้วก็ยิงแล้วก็ยิงยิงยิงลูกกระสุนปืนออกมาจากในห้องตลอด
เป็นคนละเอียดนะปกติเป็นคนละเอียดสุขุมรอบคอบ
เวลาปฏิบัติการนี่ก็จะ safe safety ตลอดอะ
เวลาทำงานเสื้อเกราะก็ใส่ใส่ตลอดอยู่แล้ว
ให้เพื่อนหลับสบายเพื่อนได้ปฏิบัติหน้าที่ ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ที่ดี
ที่สุดแล้วเพื่อนทำดีที่สุดแล้วครับ ผมก็ จะยึดถือเป็นแนวทางต่อไป
ปฏิบัติต่อไป ผมก็ถือว่าผมได้เสียบัดดี้ที่ดี ของผมไปคนหนึ่ง
เพราะว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยของผมเพื่อนผมคนนี้ก็คือ
ทำงานเหมือนกันมุทะลุเหมือนกันต่อไปก็จะรอบคอบมากขึ้น
ส่วนเพื่อนสนิทของดาบชินค่ะนายนรงศักดิ์นะคะ
ก็สนิทแบบเหมือนเป็นญาติเนี่ยค่ะคนที่ถือรูปภาพของดาบชินนะนะ
ก็บอกว่ามันมีเรื่องที่เหมือนเป็นลางอยู่เหมือนกันสองวันก่อน
ดาบชินมาคุยกับตัวเองเล่นเล่นอะแต่คุยบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวต้องไปก่อน
เพื่อนแน่เลยแล้วพูดย้ำแบบนี้อยู่สองวัน
แล้วเมื่อคืนเพื่อนก็มาจากไปจริงก็คือดาบชินมาเสียชีวิตไปจริงนะคะ
ตอนนี้ทางครอบครัวที่จังหวัดศรีสะเกดก็รู้ข่าวแล้ว
เป็นลมล้มพับไปเลยรับไม่ได้ที่ลูกชายมาจากไป
เพราะว่าเป็นเสาหลักของครอบครัวค่ะ ตอนนี้ก็ สุดหนักครับ
จากป่วยด้วยครับ ก็เป็นลมตลอดนะครับ
พ่อด้วยพ่อก็ป่วยด้วยครับเพราะว่าก่อนที่เขาจะไป
เขาก็ยังส่งไลน์มาหาผมอยู่ ก็ถือว่าเพื่อนได้ปฏิบัติหน้าที่
อย่างสมเกียจแล้วครับคือผมในฐานะเพื่อนรักกันมาตลอด
คานมาตามกันครับ ขอให้เพื่อนไปสู่ภพภูมิที่ดีครับ
โฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติพลตำรวจตรียิ่งยศเทพจำนงบอกว่า
ประโยชน์ของครอบครัวผู้เสียชีวิตที่จะได้รับเงินประมาณ
หนึ่งล้านเจ็ดแสนบาทในเบื้องต้นนะคะเหตุการณ์นี้ตำรวจจะมีการ
ทบทวนยุทธวิธีในการล่อซื้อยาเสพติดและการจับกลุ่มคนร้าย
ให้เกิดเหตุในลักษณะแบบนี้อีก
หลังพิธีรดน้ำศพและสวดพระพิธรรมคืนแรก
ครอบครัวจะนำศพไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิด
ที่จังหวัดศรีสะเกดและชาปนกิจในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนี้ค่ะ

แต่ว่าท่านก็ปฏิบัติหน้าที่เพื่อประชาชนได้อย่างสุดยอดเลยนะฮะ